ตอนนี้หลายคนเปลี่ยนใจกันเป็นแถวเลยค่ะ
บางคนก่อนหน้านี้จะฉีดดีไหมเนาะ
ผลข้างเคียงได้ยินข่าวกันทุกวัน
ปรากฏว่าคนที่ไม่เคยฉีดคนที่ไม่อยากฉีดก่อนหน้านี้

มาเข้าแถวฉีดวัคซีนเข็มแรก
บางคนก็บอกว่าอยากบูธเข็มสามด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะเห็นไหมคะ
แถวยาวสักประมาณเกือบสองร้อยเมตรเห็นจะได้

เพราะกลัวการระบาดระลอกใหม่โอมิครอน
ตรงนี้ก็คือจุดฉีดวัคซีนศูนย์แสดงสินค้าโอท็อป

เมื่อวานนี้มีคนวอคอินมา

กว่าพันคนนะคะโดยเฉพาะคุณยาย

คุณยายอายุเก้าสิบแล้วนี่ค่ะคุณยาย
คุณยายนะคะตัดสินใจ
มารับวัคซีนเข็มแรก

ก็ได้ยินข่าวไงกลัว
คือฉันเป็นผู้สูงอายุแล้วด้วยอายุตั้งเก้าสิบ
ได้ยินข่าวบ่อยว่าฉีดแล้วมีผลข้างเคียง

แต่หมอบอกว่าถ้าคุณยายไม่ฉีดนะ
คุณยายไปไหนมาไหนคุณยายจะต้องถูกแห่จมูกทุกครั้ง
เวลาจะไปสถานที่ราชการเข้าห้าง

เพราะฉะนั้นคุณยายก็เลยตัดสินใจ

เพื่อป้องกันเชื้อโรคโอมิครอนด้วยนะคะ

คุณยายอายุเท่าไหร่เก้าสิบนะคะ

หรือใครยังไม่ฉีดแบบคุณยายมาฉีด

แล้วอยากได้วัคซีนยี่ห้อไหน

แหมเอายี่ห้ออื่นก็ได้ครับ

ทีนี้มาดูยอดการฉีดวัคซีนหน่อยนะคะ
พระเอกที่จะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้

คุณผู้ชมตอนนี้ฉีดสะสมไปแล้ว
กับ ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก โดสนะคะ

ก็เรารุ้นกันให้ถึง ห้าสิบ ล้านโดส

แต่บางคนนี่ลุ้นเลยเข็มสองไปแล้ว

ก็คือโดยการฉีดเข็มสามเข้าไปนะคะ

มันจะได้เบาลงกันตายนั่นแหละอย่างที่ว่ากันนะฮะ